หนาวขนาดนั้นเลยหรือ

แต่คนในพื้นที่สูงเขาหนาวจริง
แล้วก็ทำให้ดอกไม้ที่ปลูกไว้เพื่อการเกษตรแบ่งบาน

ดอกดาวเรืองพันวดีรินบานสะพรั่งเต็ม
พื้นที่สี่ไร่ของนางสำรวยไพรฤทธิ์นะคะ
อยู่ในตำบลวัดพริกอำเภอเมืองพิษสุนุโลก
ถึงแม้ว่าจะไม่ได้อยู่ริมถนนสายหลักนะ
แต่ประชาชนเขาเห็นความสวยงามค่ะ

แล้วก็ไปชื่นชมความงามในแต่ละวันนี้ไม่น้อยเลยนะคะ
ซึ่งเจ้าของทุ่งบอกว่าสามารถสร้างรายได้ให้เธอวันละไม่ต่ำกว่า สองหมื่น บาทค่ะ

ดอกดาวเรืองยิ่งบานยิ่งสวยสะพรั่งเต็มพื้นที่
ในแต่ละวันเก็บดอกดาวเรืองไปขายนะคะ
เฉพาะไปขาย สี่หมื่น ถึง ห้าหมื่น บาทต่อดอก
ขออภัยนะคะ สี่หมื่นถึงห้าหมื่นดอก
ซึ่งผู้ที่สนใจจะสั่งดอกดาวเรืองหรือว่าสอบถามเส้นทาง
เพื่อแวะไปถ่ายรูปก็ได้ยินดีค่ะเจ้าของสวนเขายินดี

ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง หก ศูนย์ ศูนย์ เก้า หก หก ค่ะ
โทรไปสั่งก็ได้นะครับ โทรไปสั่งก็ได้โทรไปถามก็ได้ว่าเออสวยแบบนี้จะไปถ่ายรูป
ไปถามแค่ดอกละห้าหมื่นพี่สองสอบอกจริงเหรอ

ดอก โอ้ยแล้วดอกดาวเรืองทองคำแล้วนะคะถ้าสี่สี่หมื่นห้าหมื่น

ที่นครพนม หนาวเหมือนกันค่ะ
ส่งผลดีต่อการปลูกพริกพันแอปเปิ้ล
สรุปจะเป็นพริกหรือว่าจะเป็นแอปเปิ้ลนะคะ
เป็นพริกพันแอปเปิ้ลนะคะเก็บเมล็ดส่งขายต่างประเทศ
เวลาปลูก สี่ถึงห้า เดือนค่ะ สามารถเก็บผลผลิตขายได้
โดยนำเมล็ดพริกไปตากให้แห้งก่อน
ก็คุณดูพันแอปเปิ้ลเพราะลูกใหญ่มากขนาดนี้
พริกหวานนะคะก่อนที่จะเอาไปขายกิโลกรัมละ

โอ้โหผลผลิตในพื้นที่สองไร่
จะได้เมล็ดพริกไม่ต่ำกว่า สี่สิบ กิโลกรัม

ที่สำคัญเขาบอกว่าพริกชนิดนี้เป็นพืชที่ใช้น้ำน้อย
เหมาะสำหรับปลูกในหน้าหนาวแล้วก็หน้าแล้ง
หลังจากที่เว้นว่างจากการทำนาปีดีจริงๆนะคะ นะครับ

สภาพอากาศหนาวเย็นก็ส่งผลให้ผักผลไม้หลายชนิด
พุษามะเขือแล้วก็พริกที่ปลูกในบริเวณตอนต่ำ
ดอนต่ำดอนแตงพื้นที่ของไทยกลางแม่น้ำโขง
ให้ผลผลิตสูงนะฮะมีคุณภาพดีนะครับ
ในแต่ละวันเกษตรกรสามารถเก็บผลผลิตส่งขายได้

คือคุณกองแพงนันทะบอกว่า
ช่วงนี้จะมีพ่อค้าแม่ค้านำรถมารอรับซื้อ

ผลไม้ที่ให้ผลผลิตมากที่สุดในช่วงนี้คือ
พุษาแล้วก็รองลงมาคือมะเขือพริกหยวก

ทำให้คุณภาพชีวิตของเกษตรกรดีขึ้นนะครับ
อากาศหนาวแบบนี้ไม่ใช่เฉพาะดอกไม้ที่เบ่งบาน
พืชพันธุ์ทางการเกษตรก็ออกดอกผลิผลดีไปด้วย